คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
หนุ่มวัยยี่สิบสองซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพี่
บอกว่าหนุ่มวัยสิบเก้าปีไม่ให้เกียรติ
เองปีนเกลียวเองไม่เคารพค่า

ปรากฏว่าถูกหนุ่มวัยสิบเก้าอายุน้อยกว่ารุ่นน้องเนี่ย
ที่กำลังถือมีดปลายแหลมอยู่นะแล้วหั่นไส้หมูอยู่
อยู่ที่เขียงพอดีเอามีดแทงสวน

นี่คือไม่ใช่ไส้หมูแล้วนะนี่ไส้ คนเลยเออ

ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับพบว่าหน้าบ้านข้าวของกระจัดกระจายเลย

มีบาดแผลชะกันที่ลำตัวด้านซ้าย
ขออภัยคุณผู้ชมไส้ทะลักออกมานะครับ

คือนายยศกรสมนึกอายุสิบเก้าปีนะครับ

ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มดำเนินคดีได้

บอกว่าผมนั่งดื่มเบียร์กับเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
ขณะผมนั่งดื่มเบียร์อยู่ดี

เดินตรงมาต่อว่าผมนะครับ
ถึงเรื่องที่หาว่าผมไม่เคยให้เกียรติเขา
ไม่เคารพเขาแล้วก็ปีนเกลียวเขา
หน้านั้นเคยมีปัญหาทะเลาะกันมาแล้วนะครับ
ผมก็เก็บความแค้นไว้ในใจ
และจากนั้นนะฮะตัวรุ่นพี่ก็ปรีเข้ามาชกต่อยทำร้ายผมก่อน
คุณผู้ชมขณะที่ผมเนี่ยตอนนั้นกำลังหั่นไส้หมูอยู่บนโต๊ะ
เพราะว่าจะทำของกินแก้มเหล้าอะไรพวกนี้
ก็เลยเอามีดปลายแหลมจ้วงแทงไป

แต่สุดท้ายที่แทงไปมันคือท้องของรุ่นพี่

เขาก็รีบทิ้งมีดแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วฮะ
ใช้อาวุธมีดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ